โอแรกเนี่ยเรามีทั้งโอสวยโอผอมโออิ่ม
ทุกอย่าง โออะไร อืม แล้ววันนี้โอพิเศษ มีคุณแม่ สายโอเลย
สายโออึด โออึด ต้องพูดว่าโออึดคนนี้ อึดจริง ๆ อยาก จะกราบหัวใจของเขา ยอมจริง อืม
กราบทุกครั้งที่เจอเขา น้องแพทณปภา นะน้องแพท
เดี๋ยวจะมาอยู่ในรายการของเราสดๆตรงนี้นะคะ อย่าลืม ส่งไลน์เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ จ้ะ
เดี๋ยวเราก็จะเนี่ยแหละมีการพูดคุยกันสดๆตรงนี้เลย
เข้าไปใน ไลน์ Official ใช่ไหมของไทยรัฐใช่
ใช่ ของไทยรัฐทีวี มีทีวีไหม ไม่มีทีวีมีแต่ไทยรัฐขอโทษ ไทยรัฐทีวี ไทยรัฐ
ขอโทษ เอาไหนๆยิมมาพูดเลยดี ไหม อ่าวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นด้วยการแนะนำไอ้นี่ดีกว่าเป็นอุปกรณ์ใหม่ล่าสุด เออ มา
หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยเวลาจะทำความสะอาดภาชนะเนี่ยโดยเฉพาะแบบว่าแจกันก็ดีหรือว่าขวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ดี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

อะไร ยอมไหม นึกไม่ออกอะ ปกติไม่ค่อยเงียบ ปกติเป็นสามีที่ยอมเงียบดีกว่า

ที่ถ้าเกิดบางทีถ้าปอนขึ้นเราก็ต้องหยุดไง

เขาเป็นแบบว่าแนวผู้ชายอบอุ่น

เราก็ต้องจับจังหวะดีๆว่าอันนี้ขึ้นแล้วใช่ไหม

ไม่ได้หรอกมันก็แบบว่าไปกันใหญ่สิ

พี่น้องทะเลาะกันก็ไม่ต้องว่างัดเอาชนะเอาไม่
คือมันไม่ได้อะไรจากการที่เราจะเอาชนะกับคนในครอบครัว

คอยหนูตีกับแม่นี่นะ

หุยพี่ แล้วจะบอกนะ กรรมมันติดจรวดจริงนะ

แล้วดาย้อนหรือยังยังไม่ย้อนมั้ง เอง ย้อน ย้อนสอง

ยอมแพ้ไปเถอะ ถ้า มีปัญหาอะไรกัน นะ เพราะว่ายอมกับคน

มันไม่เสียหายอะไรหรอก ใช่ไหมไม่เสีย ฟอร์มเออไม่เสียฟอร์มด้วย อืม

ยอมรับในความต่าง

นุ้ยเนี่ยยกตัวอย่างเลย เพราะว่า
เวลาอย่างนุ้ยเลี้ยงลูกเนี่ยนุ้ยเนี่ย

คุณหมอเนี่ยทำไมปอนเนี่ยเขาถึงแบบว่า

เขาเป็นแบบนี้ เขา เออ ใช่ แล้วเขาทำได้ เท่านี้ในความสามารถของเขา

ถ้าเขาทำเต็มที่ดีที่สุดแล้วเนี่ย อืม
เราก็จงยอมรับในตัวตนของเขา

หรือว่าเอาไปใช้กับการทำงานก็ได้นะ
คุณผู้ชมคือมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาตรงใจเราหมดทุกคนหรอก

ถ้าเรายอมรับในความต่างของเพื่อนร่วมงานได้
เราก็ทำงานกันอย่างมีความสุขนั่นเอง
ไม่งั้นก็ต้องมีเราอย่างนี้ทั่วประเทศอย่างนี้ไง

ก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตกระทรวง สาธารณสุขด้วยนะคะ ใช่

โทรไปที่สายด่วนกรมสุขภาพจิตได้

มาแล้วนะคะ คุณผู้ชมรอทักเรามาแล้ว
รอวันพฤหัสรอดูพี่อ้นพี่นุ้ย

เราก็ จะมาเจอกันเนาะทุกวันพฤหัส สิบโมงสิบห้าขอบคุณค่ะ

บาง ค้อ อืม โอเคนะคะ

เราจะพาแฟนๆรายการโอเคนะคะนะคะ
ไปโอกับความอร่อยที่ตอนนี้เขาบอกว่า

ขนมหวาน แต่จะเป็นอะไรช่วงหน้านะคะ เป็นขนมอ่า ค่ะ